สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการหาของดีสี่ภาคโดยที่ประหยัดเงินไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ
ประหยัดค่าเดินทางแบบนี้เดินทางไปได้ที่ตลาดนัดคลองพดุงกรุงเกษมครับ
ชมชิมชิวช็อปได้ครบถ้วนติดตามกับคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
กุ้ยช่าย ขนมดอกจอก ผลไม้แปรรูป และอาหารพื้นบ้านของดีสีภาค ถูกรวบรวมมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาวที่ตลาดนัดคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล ในบรรยากาศตลาดน้ำ
หลายคนจึงเลือกใช้เวลาในวันหยุดยาวนี้มาช็อปชิมชิวที่ตลาดแห่งนี้ โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงต่างจังหวัดค่ะ
สัปดาห์ที่สองก็จะเป็นเรื่องของของดีสี่ภาคครับก็จะมีของดีสี่ภาคทุกๆอย่างไม่ว่าของอุปโภคบริโภคของใช้สอยทั้งหลาย
ของดีสี่ภาคทั้งของกินและของใช้จะมีจำหน่ายไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้
มาถึงคิวช็อปกันมั่งค่ะ ดูเหมือนบูธของกรมศุลกากรจะได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ สินค้าที่ทุกคนแห่กันมาซื้อก็คือจักรยานนำเข้ามือสอง ราคาคันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองหมื่น บาท ที่กรมศุลกากรได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จัดหามาให้ประชาชนได้เลือกซื้อในราคาถูกและคุณภาพดี
เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพดี ก่อนหน้านี้ตั้งเป้าหมายจำหน่ายตลอด เจ็ด วันรวม สี่ร้อย คัน ล่าสุดเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย คัน ตลอด เจ็ด วันคือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม เนื่องจากได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ อนุพันธ์ไพรสุวรรณชาวสงขลาเป็นหนึ่งคนที่สนใจซื้อจักรยานมือสองค่ะ โดยนั่งรถไฟมาจากหาดใหญ่มาเข้าคิวรอตั้งแต่ แปดโมงเช้า เพราะทราบว่าจำกัดแค่วันละ
อย่างน้อยมันก็มี มีมามาครั้งหนึ่งก็ได้ไปหลายอย่างได้ไปหลายงานอย่างเงี้ย ส่วนใครที่เป็นนักสะสมภายในงานยังมีการจำหน่ายเหรียญกระสาบรวมถึงธนบัตรที่ระลึกด้วยนะคะ ตลาดนัดคลองพดุงกรุงเกษมที่จัดขึ้นโดยกระทรวงการคลังในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย
ของขวัญวันปีใหม่ค่ะ มีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นำสินค้าและของขวัญที่เหมาะกับช่วงเทศกาลปีใหม่มาบริการประชาชนนะคะ พร้อมบริการห่อของขวัญฟรีค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน